เกิดเป็นไทยแล้วใจ ต้องสู้
ถิ่นไทยเรารู้ เรารักยิ่ง
ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง
หากมาช่วงชิง ตายเสียเถิด
เผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ด
แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติเชิญ
ต่างรักษาไว้ แดนกำเนิด
เกิดเป็นไทยแล้ว
จำใส่ใจ
ปกปักรักษา ทำหน้าที่
ห่วงเมืองไทยนี้ ให้ยิ่งใหญ่
สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้
ชาติไทยคงไร้ ความเสรี
เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร
เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพลี
เสี่ยงภัยทำของ ของความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่อไทย
รักษาพร้อมพร้อมพันธพี
ไทยเพื่อไทย